ช่วงตลอดตลาด
ตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมเข้าตลาดกันดีกว่าไปเช็คราคากันเลย
วันนี้นะคะราคาของเนื้อสัตว์ยังคงที่นะคะหมูเนื้อแดงอยู่ที่สองร้อยบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ เก้าสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดห้า บาทต่อฟองนะคะ
มากันที่เห็ดกันบ้างใครที่เป็นสายเห็ดเช็คราคากันหน่อย
ฟาง๑๐๐บาทต่อกิโลกรัมค่ะเห็ดนางฟ้าห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
หูหนูห้าสิบสองบาทต่อกิโลกรัมเห็ดเข็มทองยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมจ้า
เอาล่ะราคาสินค้ายังคงที่อยู่นะในสัปดาห์นี้นะคุณผู้ชม